ที่มีคุณป้าคนนึงเนี่ยประกาศว่าจะละสังขารซื้อโรงแก้ว
อยู่ที่สำนักสงฆ์อุดรธานีเรียบร้อยแล้ว
สุดท้ายได้ไงวันเกิดเขาจะละสังขารวันเกิด

เกิดเมื่อไหร่นะ สามสิบตุลา นะครับ สามสิบตุลา ค่ะ
เท่ากับว่า สามสิบ ตุลารอจนกระทั่งครบวัน
แล้วมารอดูวันที่สามสิบเอ็ดอีกที
คุณป้าท่านนี้ไม่ละสังขาร ฮะ ยังอยู่ ยัง อยู่
พอไม่ละสังขารก็เข้าใจให้ตรงกันเลยนะ
คำสอนของพระที่อยู่ในสำนักสงฆ์แห่งนี้
มันบิดทุกอย่าง มันผิดมันบิดมันเบือน มันไม่จริง

ปล่อยเอาไว้ไม่ได้จึงจำเป็นต้องมีการ
ปิดสำนักสงฆ์แต่ปิดธรรมดาไม่ได้ฮะ
ต้องทำลายความเชื่อที่มันประหลาดทุบโลงแก้ว

จะซื้อโรงแก้วรอไว้ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
สำนักสงฆ์ซำป่า ซำป่าหัน
อยู่ที่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี

ก็เลยมีการทุบโรงแก้วทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนที่ชาวบ้านไปนะมันมีความประหลาดเกิดขึ้น

พระเนี่ยเขาก็รอจะให้โยมนัชพร
ละสังขารเหมือนกันเตรียมอุปกรณ์ไว้ครบหมด
ไม่ว่าจะเป็นโลงแก้วไม่ว่าจะเป็นใบเตยใบฝรั่งใบหนาตะไคร้ใบน้อยหนา
เอามาทำอะไรดับกลิ่น ครับ
คือเชื่ออย่างยิ่งเชื่อสุดใจเลยว่า
ยังไงโยมนัชพรตายแน่ละสังขารแน่
ใบพวกนี้ก็เลยมารออยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
แต่มีการปิดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
จากนี้ห้ามให้ใครเข้าออกโดยอันขาด

เป็นผู้บริจาคที่ดินให้สำนักสงฆ์แห่งนี้เอง
ร้องไห้เลยพอมาเจอข่าวนี้เอาร้องไห้ทำไมอะ
ร้องไห้ฮะเพราะบริจาคที่ดินมาประมาณสิบห้าปี

มีพระสงฆ์แท้อยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้สี่สิบรูป
แต่พระสุเนธเพิ่งมาสี่ปีเอง
แล้วมาสร้างความเขาเรียกว่าวิบัติ
ทำให้สำนักสงฆ์ที่ตั้งใจจะสืบทอดพระพุทธศาสนาเนี่ย

เจ้าของ ห้องเช่าขออภัยเจ้าของที่ดินเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า
ตกใจมากกับเหตุการณ์นี้เคยเตือนแล้ว
อะไรนะโยมเตือนเหรอโยมเตือนพระ
โยมเตือนพระสุเนธแล้วว่าอย่าอวดอุตริ

แต่โดนพระสุเนธด่ากลับมาว่ะ
ด่ากลับมาคือเทศกลับมา ครับ

เท่ากับโยมลบหลู่พุทธศาสนา
ดังนั้นโยมต้องถือทูบเทียนแพร่
เครื่องพระรัตนไตยอะไรทั้งหลายเนี่ย
เอามาขอขมาอัตมาทันที

แต่เจ้าของที่เขาก็ไม่ทำแบบนี้นะครับ

เท่ากับว่างานนี้เนี่ยถือว่าปลอดภัย
คุณนัชพรปลอดภัยลูกชายก็คือคุณสันติ

เลิกมีความเชื่อเรื่องการละสังขารในวันเกิดของตัวเอง

แต่เพื่อความปลอดภัยกลัวว่าเดี๋ยวจะไปคุย
จะไปพูดจาเดี๋ยวไปเจอพระสุเนธกล่อมอีก

มือถือไม่ให้แม่เล่นโซเชียลไม่ให้แม่

ว่าเดี๋ยวจะไปติดต่อกับพระสุเนธอีก

แม่ก็รับปากว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพระสุเนธอีกต่อไป

ทำให้เกิดการโอนเงินโอนมรดก

เพราะว่าตอนแรกบอกว่าสมมุติถ้าแม่ตายนะ

ระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์ เป็นพระสุเทพ

เพราะว่าผลประโยชน์ทั้งหลายเนี่ย
จากการทำประกันให้กับลูกสาว
ไม่ได้ให้พระสุเนธแต่ประการใดนะครับ
ย้อนไปที่พระสุเนธอีกทีตอนนี้
ถูกสั่งให้ออกจากสำนักสงฆ์แล้วกับ
ต้นสังกัดก็คือวัดอนารโย

และห้ามเทศข้อเทศปัดประหลาด

ถือกับว่าเป็นการจบภารกิจ
งานนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือ
ไม่มีใครหรอกบนโลกใบนี้ที่จะรู้เขาเรียกว่าวันตายของตัวเอง

คือถ้าเป็นท่านเป็นเกจิใหญ่อันนี้พอเข้าใจได้
แต่ถ้าเป็นแบบนี้พระอะไรก็ไม่รู้ไง
ดังนั้นอย่าไปเชื่อแบบนี้อีกเป็นอันขาดนะครับ

เพราะกลัวว่าไม่รู้ว่าคำสอนแปลกจะมาอีกหรือเปล่า